ห้างที่ขายพวกวัสดุก่อสร้างรายใหญ่ของอุบล
ไอ้พวกกระสอบทรายที่เขาทำเป็นกำแพงทำเป็นพนังไว้เนี่ย
มันต้านแรงน้ำไม่ไหวน้ำมันซัดเข้ามา
คือน้ำทะลักเข้ามาแล้วโอ้โหระดับนี้เลยพี่เบิร์ต

นักงานติดอยู่ข้างในคือเป็นพันเลยคุณผู้ชม

น้ำเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก เพราะว่าตรงนี้มันเป็นตัวที่ต่ำ
ระดับน้ำแบบนี้คุณผู้ชมแล้วนี่คือตอนที่กู้ภัยจะไปช่วยเหลือพนักงาน
ไปช่วยเหลือคนที่อยู่ข้างในเกือบพันเหมือนกันนะคะ
คนอยู่ข้างในเยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชม

พอดูมุมสูงแล้วดูระดับน้ำ

แล้วเหตุการณ์มันเกิดช่วงสักประมาณทุ่มครึ่ง
ห้างเขาก็ยังเปิดให้บริการอยู่ไง
แล้วเพราะอะไรมันถึงเป็นแบบนี้
เพราะว่าตัวพนังหรือว่ากำแพงหรือว่าเป็นกระสอบทรายที่มันกั้นอยู่อะค่ะ
มันต้านแรงน้ำไม่ไหวแล้วจริง
ห้างนี้เนี่ยชาวอุบลรู้จักกันดีเลยค่ะ
ที่ดูโฮมอุบลน้ำสูงสักประมาณเท่าอก ก็เกือบเมตรนะ
พนักงานติดอยู่เยอะออกมาไม่ได้
ความเป็นห่วงญาติพี่น้องแบบทำยังไงอะ

ซึ่งทีนี้ค่ะก็มีการขอความช่วยเหลือ
จากอาสามูลนิธิร่วมกับตันยู
อาสามูลนิธิก็นำโดยพี่บินนี่แหละค่ะ

พอเอาเรือออกมาเสร็จแล้วปุ๊บ
พนักงานเขามาบอกทีหลังบอกว่าบอกอุ๊ยไม่เป็นไร

แล้วก็ให้ชุดกู้ภัยเจ้าของพื้นที่
เอาเรือห้าลำมามาสแตนบายรอช่วยเหลือ
ทีนี้ค่ะพอหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะ
ทางห้างเองทางดูโฮมเองเนี่ย
เขาก็มีการแถลงการออกมา

ว่าจริงแล้วเนี่ยนะน้ำเนี่ยที่มันท่วมที่อุบล
นี่เรารายงานข่าวอุบลอุบลอุบลมา

ใช่คือตั้งหลังจากโนรูมาแล้วก็รายงานมาเรื่อยเลยค่ะ
ทีนี้วันที่เก้าตุลาก็คือเมื่อวานตอนทุ่มนึงเนี่ย

ทำให้แนวกำแพงได้รับแรงดันน้ำ
จนเกิดความพังเสียหาย

แล้วก็พื้นที่ในร้านรวมถึงสำนักงานบางส่วนด้วย

ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนเนี่ยนะคะไม่ได้กระทบกับโครงสร้างของร้าน
ไม่ได้กระทบกับความปลอดภัยของพนักงาน
ซึ่งพอได้ฟังแบบนี้แปลว่าพนักงานก็ปลอดภัย

คือจริงเนี่ยตั้งแต่หนึ่งตุลาแล้วนะคุณผู้ชมพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
พนักงานของดูโฮมเขาเอากระสอบทรายไปวางกั้นน้ำไว้
แล้วก็แตกแล้วนะฮะโอ้โหน่าเป็นห่วงจริง
คุณผู้ชมส่งมานะพวกผมสามคนอ่านข่าวไปด้วย
แล้วอ่านข้อความคุณผู้ชมไปด้วยนะครับตรงไหนเป็นยังไงนะ
เจ้าหน้าที่เขาจะได้รู้กันเราจะได้เห็นแล้วจะได้อ่านจะได้รายงาน
อย่างจุดนี้ขออภัยนิดนึงตัวเลขพนักงานที่อยู่ข้างในนี่
เกือบร้อยนะคุณผู้ชมสามารถที่จะช่วยออกมาคือ
แล้วก็ระดับน้ำหลังจากนี้ขอให้มันลดลงเร็วด้วย